เป็นหน้าที่ของท่านประธานมีชัยกับคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ตอนที่จะโหวตนายกเนี่ยถ้าคุณรู้ว่าคุณจะเขาจะเลือกคุณ

สนชเนี่ยฮะน่าจะมีจำนวน เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ เป็นสวสองร้อยห้า ค่ะ

วิเคราะห์เหลี่ยมคำถามพ่วงแค่สีสัน
แต่เป้าหมายสำคัญคือเก้าอี้สว.
เสาร์นี้ ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไป